พี่น้องกู้ภัยใจพระค่ะพี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะและพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสองคนเข้าไปให้อาหารช้างนะคะที่พระเนียดคล้องช้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยามา
คุณผู้ชมโอ้โหตอนนั้นเนี่ยหลายคนตื่นตาตื่นใจเพราะว่าเป็นวันเกิดของพี่บินนั่นเองนะคะ
ซึ่งทางปางช้างตามจังหวัดต่างก็มีการเรียกร้องเข้ามาว่าอยากให้ลงพื้นที่ไปช่วยด้วย
เพราะช้างที่อื่นก็ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าอดหยากเหมือนกัน
ซึ่งทางด้านพี่ไทยเอกพันธ์ก็ได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะพี่บินไม่ได้นิ่งนอนใจ
ล่าสุดค่ะขอเปิดบัญชีรับบริจาคช่วยช้างทั่วไทยเพราะว่าเงินของตัวเองเนี่ยหมดแล้ว
แล้วก็เริ่มเดินทางขนอาหารไปให้ช้างตามจังหวัดต่างนะคะ
เริ่มที่แรกก็คือจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ปางช้างทั่วประเทศเนี่ยก็เหมือนกับว่า ติติงมาว่าทำไม
ช่วยเหลือเฉพาะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทำไมปางช้างมีทั่วประเทศทำไมไม่ไปช่วยบ้าง

เพื่อรับบริจาคให้กับน้องช้างทั่วประเทศ

รายได้ต่างๆที่มาจากนักท่องเที่ยวมันก็หมดไป
น้องช้างก็กินแต่ใบไม้แห้งใบไม้ที่เขียวบ้างไม่เขียวบ้าง
ต้องเอาอาหารไปเสริมก็คือซื้อผลไม้
เห็นว่าวันนี้นะคะแบบเตรียมขนผลไม้ไปแล้ว
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือน้องช้างที่กำลังอดอยากอยู่ในขณะนี้
ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดการโอนเงินได้นะคะ
ที่โซเชียลของมูลนิธิ
ร่วมกตัญญูนั่นเองนะคะ